มาดูเรื่องนี้กว่าเป็นเรื่องที่อยากจะชื่นชมนะคะ
มีตำรวจนายหนึ่งค่ะไปร้องเพลงเปิดหมวก

เขาไปร้องเพลงเปิดหมวกหาเงิน

โครงการซื้อหมวกกันน็อกให้น้อง

แล้วเขามาเต็มยดเลยนะมาในเครื่องแบบดีกีต้ามากเนี่ย
ไมค์ขาตั้งดีกีต้าแล้วก็มีลำโพง
เป็นพันธุ์ตำรวจโทนะคุณ
พันธุ์ตำรวจโทวีระนุชสิน
เป็นถึงรองผู้กำกับการป้องกันประปรามโรงพักบางไซ

เขาจะมาร้องเพลงที่ห้างโลตัสช่วงเย็นหลังเลิกงานเลิกกะนี่แหละ
รองวีระบอกว่ามาเปิดหมวกร้องเพลงแบบนี้
จะได้หาทุนไปซื้อหมวกกันน็อกให้กับเด็ก
ตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่ง

โดยรณรงค์ให้สวมหมวกกันน็อกแบบร้อย

ในเรื่องการกวดขันวินัยจราจรเต็มที่นะคะ
คือบางครั้งคนต่างจังหวัดขี่จักรยานยนต์ไปทำธุระ
ก็มักจะคิดว่านิดเดียวไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เลยไม่ยอมสวมหมวกกันน็อกให้กับเด็กที่ติดกันมาด้วยซ้อนมาด้วย
และถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยส่วนใหญ่เด็กก็ได้รับบาดเจ็บแล้วค่ะ
เลยคิดว่าเอ๊ะหาทุนซื้อหมวกกันน็อกแจกให้กับเด็กดีกว่า
ก็ทำแบบนี้หลายครั้งหลายท้องที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่มาแล้วนะคะ
เอาช่วงเย็นใครเลิกงานแล้วอยากฟังดนตรีเพราะ
ไปเลยโลตัสพระนครศรีอยุธยา
ไปฟังท่านรองวีระร้องเพลงหน่อยแล้วก็จะได้เนี่ยค่ะ
ร่วมจิตอาสาหาทุนซื้อหมวกกันน็อกให้น้อง
งบประมาณไม่พอใช่ไหม
คือเชื่อว่าถ้าเห็นแบบนี้แล้วงบประมาณอาจจะพอก็ได้อาจจะ

มันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันถ้าถ้าเราอยากที่จะให้มัน
ลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์ได้จริง
คืออาจจะตำรวจอาจจะเหนื่อยหน่อยเอาพูดง่ายเนาะ
ถ้าเกิดประชาชนไม่ให้ความร่วมมือก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ
เคยมีโครงการหนึ่งเหมือนกันเวลาใกล้เทศกาลแบบนี้ค่ะ
ขี่มาปุ๊บไม่มีหมวกกันน็อกใช่ไหมปรับเลยตรงนั้นหนึ่งร้อยบาทแลกกับหมวกกันน็อก ใช่คือเหมือนหนึ่งร้อยบาทที่จ่ายมานี่คือเป็นการซื้อหมวกกันน็อก เอาเอาหมวกไปใส่เลย